ฝันว่าแม่แม่เฒ่าที่ตายไปน่ะยกตีนขึ้นสองข้าง
เสียชีวิตแล้วครับ ตีเป็นห้าห้ากับห้าสองครับ
ซื้อหวยได้สองสองใบ
ครับ อ๋ออีกห้าห้านั้นเรา ได้ไหมได้ ห้าห้าได้หกใบถูกถูกรางวัลที่ เลขท้ายสองตัวด้วย ห้าห้าแดง ห้าได้หกใบ ครับได้หกใบ
แล้วก็
ศาสตร์ทั้งศาสตร์เนี่ย ไม่ยอม
แม่นบ่ ได้เนาะแม่เราอะ
ให้ไปแน่เลยเนาะ ปากเยอะปากเยอะแก้วเยอะแก้ว ยกนิ้วนี่ดิ ยกนิ้วยกนิ้ว
อาจจะตายแมงต่างกับพวกชาย
ตายที่หัวติดอาการว่าครับ
พระเจ้าถึงขออนุญาตที่ร่วมรักในที่สุรี
ดูอยู่นิดนิด
ดูอยู่นิดนิดนิด
ดูอยู่นิดนิด
เข้ามาต้องเก็บสิเมื่อ อาชีพอะไรนะครับ

เรายังจะปั่นอยู่ไหมครับ ปั่นเหมือนเดิม ปั่นครับ ปั่นเหมือนเดิมครับ ครับ ปั่นตลอด เพราะว่าเรารักอาชีพนี้เนาะ ทำมานานแค่ไหนครับอาชีพนี้ ครับ โอ้ยมันมันสิได้ตั้งแต่เอาผมออกโรงเรียนป .สี่
นี่คุณครับ อายุเรียนี่ห้าสิบแปด ตอนนี้อายุ ก็ได้สี่สิบปีได้แล้ว ครับ ครับ